มาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะคดีที่มีการยิงผู้ชายคนหนึ่งกลางถนนที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
แล้วก็รวบตัวผู้ต้องหาได้สองคนรับสารภาพบอกมาจากการที่นัดส่ง
ยาบ้ากันแต่ว่าได้ของไม่ครบก็เลยใช้ปืนยิงจนกระทั่งมีผู้เสียชีวิตนี่แหละค่ะ
ตำรวจเนี่ยวันนี้ทำคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนนะคะปรากฏว่าชุลมุนวุ่นวายทีเดียวค่ะ
เนี่ยค่ะผู้ต้องหาสองรายที่ยิงไนเติ้ลเสียชีวิตกลางถนนนะคะ
ก็ต้องเจอกับญาติพี่น้องของไนเติ้ลซึ่งมาด้วยอารมณ์โกรธแค้นไม่พอใจนะคะ
จะเข้าไปลุมประชาธรรมวุ่นแบบนี้เลยค่ะนะคะแล้วถ้าย้อนกลับไปดูเรื่องนี้เกิดขึ้น
เติ้ลถูกยิงเสียชีวิตกลางถนนหน้าอบตลานดอกไม้
แล้วก็ตำรวจก็เร่งตามล่าคนร้าย
จนกระทั่งเมื่อคืนนี้จับผู้ต้องหาได้สองราย
ก็คือนายนิกนะคะแล้วก็นายหม่อมนะคะอายุสิบเก้าปี
วันนี้ก็คุมตัวมาทำแผนนี่เป็นภาพเมื่อคืนนี้นะคะ
คือตอนที่ทำแผนก็มีพ่อแม่พี่น้องนะคะ
มาอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ

นายนิกสารภาพบอกว่าเคยติดต่อ
ขอซื้อยาบ้ากับไนเติ้ลแล้วจ่ายเงินไปก่อน๑๒๐๐บาท
แต่ในเติ้ลผู้ตายไม่ยอมเอายาบ้ามาให้
ก็เลยนัดให้เอามาให้อีกครั้งหนึ่ง
วันเกิดเหตุเนี่ยเอายาบ้ามาสี่สิบเมตร
นัดมาสี่สิบเมตรแต่ว่าผู้ตายเอามาเพียงสิบเมตร
ก็เลยลงจากรถจะเดินไปต่อย
แต่ว่าผู้ตายรู้ตัวก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนี
จังหวะนั้นในหม่อมถือปืนเล็งอยู่แล้ว
นะคะก็เลยลั่นไก่ถูกไนเติ้ล
เขาก็ขี่รถไปล้มเสียชีวิตกลางถนนอย่างที่เป็นข่าวค่ะ
กลัวมาให้แค่สิบเมตรแต่พอ
แต่ที่นัดกันคือว่านัดสี่สิบเมตร

แต่พอบอกว่ามาสิบเมตรผมกำลังลงรถผมจะลงไปต่อย
ผมกำลังจะลงไปต่อยแต่ว่ามันเห็นว่าผมกำลังจะลงไปต่อย
มันก็รีบสตาร์ทรถแล้วก็ขี่กำลังจะหนีไป
พอกำลังจะหนีไปได้ปุ๊บ
เพื่อนมันก็เอาปืนจ่อไว้บอกว่าอย่าอย่าไปนะมึงอย่าไปนะ
แต่พอมันขัดไปป๊าดก็เลยกดยิงเลย
เนี่ยค่ะคำให้การของผู้ต้องหานะคะ
แต่ว่าแม่ของไนเติ้ลผู้เสียชีวิตบอกเธอไม่เชื่อค่ะ
ไม่เชื่อคำพูดของผู้ต้องหาที่อ้างว่าลูกชายเอายาบ้ามาแลกปืน
เพราะว่าลูกตายไปแล้วจะชี้แจงข้อเท็จจริงก็ไม่ได้
แล้วก็บอกว่าไม่อโหสิกรรมด้วยนะคะ
ไม่ยอมให้มาขอขมาศพลูกชายด้วย
ตอนนี้ตำรวจก็โอ้โหวันนี้ไปทำแผนเนี่ยค่ะ
ต้องรีบนำตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดีนะคะ
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
ค่ะแล้วก็วันนี้เนี่ยถ้าดูเรื่องของพิธีศพนะคะ
เมื่อตอนบ่ายสามโมงนะคะ
ครอบครัวของไนเติ้ลก็ชาปนกิจศพในวันนี้
ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้านะคะ
แล้วก็บอกว่าญาติครอบครัวก็ไม่เชื่อว่า

แล้วก็ไม่อโหสิกรรมให้กับผู้ต้องหาทั้งสองคนค่ะ